เนี่ยแต่เรื่องสนุกมาเรื่องเรื่องดราม่าใหญ่โตดีกว่า
ของลูกสาวคนสวยแม่อุ้มลักษณะร้องไห้ไม่หยุดจริง
ปลอบเท่าไหร่ก็ยังเสียใจอยู่
เป็นเพราะอะไรไปชมกันได้ค่ะกับช่วง

โอ้โหคุณค่ะงานดราม่าบังเกิดแล้วค่ะ
ใครทำอะไรให้น้องดิสนีย์ลูกสาวคนสวยของแม่อุ้มลักษณา
เสียอกเสียใจน้ำตาไหลเป็นสายได้ขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย
หนูเจ็บตรงไหนลูกเสียใจยังไง
ไหนเล่าดีอีกทีสิคะ
มาป้าพร้อมฟัง
ไม่อยากให้ป๊าป๊าตาย

ใช่ เหมือนเหมือนมามา เหมือนยังไงอะ

เป็นยังไง กลัวบาบาตาย

ตาย ไม่ตายหรอกนะ

คุณแม่ยังไม่ตายนะคะลูก
แม่แค่เหนื่อยหลับลึกไปนิด
เดี๋ยวเอ็นดูเขานะคะ
เอ้า งานนี้แม่อุ้มต้องปลอบขวัญด้วยกอดแน่นๆกับหอมฟอดใหญ่ใหญ่
อุ้ยขวัญเอ๋ยขวัญมานะคะเด็กน้อย